โอ้โหนี่เหรอท่อสูบน้ำพญานาคซิ่งที่เขาว่ามันมีกำลังสูบที่รวดเร็วมาก
ดีใจคุณผู้ชมพื้นที่บ้านดิฉันจะได้น้ำแห้งเร็วๆสักทีนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยพูดถึงสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าเป็นวันแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้นนะคะว่าจะมีอากาศเย็นลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตรวจสอบกันเลยนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
พื้นที่ตอนกลางของประเทศนะคะตั้งแต่ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือไม่มีกลุ่มเมฆปกคลุมเลยวันนี้ภาพรวมแล้วฝนตกแค่ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณอันดามันก็ยังคงมีกำลังปานกลางยังคงส่งผลทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกอยู่
ประกอบกับร่องฝนที่มันเลื่อนลงมาเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยมันดันลงมาเนี่ยคุณผู้ชมก็เลยทำให้ฝนตกนะคะ
เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนไม่ใช่ว่าฝนไม่ตกแล้วสบายใจได้เลยมันก็เป็นอากาศแปรปรวนแบบนี้เกิดขึ้นแหละนะคะ
พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือช่วงนี้เอาเสื้อกันหนาวเอาผ้าห่มผ้าพันคอ
ปกคลุมร่างกายสร้างความอบอุ่นได้เลยเพราะว่าฝนน้อยหน่อยประมาณร้อยละสิบเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าอากาศเย็นก็มีมากกว่า
ขณะเดียวกันช่วงกลางวันพอไม่มีฝนท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆมาบดบังแสงพระอาทิตย์ก็แดดแรงซะเหลือเกิน

วันนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนเพียงเล็กน้อยส่วนคลื่นนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะถือว่าตกเยอะที่สุดเลยร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เพราะฝั่งอันดามันก็ตกเพียงร้อยละสี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะเรื่องของการเดินเรือของชาวเรือด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่เป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นอย่างที่ได้แจ้งกันไปเอาไว้
ที่สำคัญนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพ
ติดตามการรายงานสภาพอากาศจากหน่วยงานราชการ
แล้วก็จากรายการรู้ก่อนร้อนหนาวกันด้วย
เดี๋ยวช่วงนี้ดิฉันไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปดูสถานการณ์น้ำหน่อยเพราะว่าดีขึ้นเยอะเลย
น้ำเริ่มจะลดแล้วเครื่องสูบน้ำเนี่ยเขาดีจริงคุณผู้ชม

แค่มาไปแล้วค่ะ